ผลโพลอยู่ในมือเราเนี่ยหลายโพล

สำหรับความเห็นของคนกรุงเทพ
ว่าคนกรุงเทพเลือกใครเป็นผู้ว่ากอทม
สำรวจสี่วันก่อนจะถึงวันเลือกตั้งค่ะ
ถูกต้องและก็นี่ฮะพระปกเกล้าก็มาแล้ว
ครับ ของนิด้าโพลเนี่ยปรากฏว่าคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้สมัครหมายเลข
ห้าสิบจุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์โอ้โห นับเป็นเปอร์เซ็นต์นะของนิดาโพ
นี่นะฮะตามมาด้วยพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง สิบจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์
แล้วก็ ดรสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์จากประชาธิปัตย์ สิบจุดสามหกเปอร์เซ็นต์
คุณวิโรธลักษณะอดีศรจากพักก้าวไกล สิบจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์
คุณสกลทีพัทยากุล นี่ หกจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์
โหวตโนไม่ลงคะแนนเลือกใครนี่ สี่จุดศูนย์แปด นะฮะ
ตามมาด้วยคุณลสนาโตศิตระกูล สามจุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์
นาวากาตรีสิทธาธิวารี สองจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์
ที่เหลือก็คือเลือกผู้สมัครท่านอื่น
โอ้โหถ้าดูอย่างนี้เนี่ย เฉพาะนิดาโพเนี่ย
คุณชัดชาตินี่ ห้าสิบจุดเจ็ดสอง คนเดียวเกินครึ่ง ครับ ใช่
แม้ จะเกิน ครึ่งมา เจ็ดจุดสอง ศูนย์จุด เจ็ดสอง ก็ คนเดียวเกินครึ่ง ฮะ
อันดับสองอันดับสามอันดับสี่สูสีมากนะคะอาจารย์สมชัยค่ะ
ตามนิดาโพก็คือสิบจุดกว่าเปอร์เซ็นต์
โอ้โหแต่ข้างหลังนี่รวมกันเนี่ยยังยังสู้คุณชัชชาติไม่ค่อยจะไหวเลยนะ
แต่นี่คือโพลนะฮะนี่คือโพลนะครับไม่ใช่การนับคะแนนจริงนะ

มาดูพระปกเก้าโพกันบ้างครับคุณผู้ชมครับ
คุณจะเลือกใครเป็นผู้ว่ากอทม.
ดูพระปกเก้าโพลกันบ้างครับคุณผู้ชมครับ
มาเป็นอันดับหนึ่ง คุณชัชชาติสิทธิพันธ์ สี่สิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ฮะ นะครับ ครับ
ลำดับที่สองครับคุณวิโรธครับคุณวิโรจน์ลักษณาอดิศร
แปดเปอร์เซ็นต์ ทิ้งห่าง ห่างคือเป็นทิศทางเดียวกับนิด้าโพลเลย
แต่ว่าลำดับไม่เหมือนกันครับ เพราะว่านี่คุณวิโรธมาที่สอง ครับ
ส่วนที่สามครับพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองครับ
ลำดับที่สี่ดรเอสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์ครับ
และอันดับที่ห้า คุณสกลทีพัทยกุล สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ เพราะปกเกล้าโพลครับ
มีความแตกต่างกันที่ลำดับสองลำดับสามและลำดับที่สี่ครับ

หลังจากเห็นโพลสองสำนักออกมาสำรวจความคิดเห็นประชาชน
ก่อนถึงวันเลือกตั้งสี่วัน โพลออกมาแบบนี้อันดับหนึ่งคือไม่ต่าง อืม
คือประเด็นแบบนี้เนี่ยถ้าหากเป็นตัวเลขแบบนี้จริงนะครับ ครับ
ผมถือว่าคุณชัชชาติเนี่ยประสบความสำเร็จ
ในการที่จะทลายกำแพงของการเป็นฝ่ายเป็นพวกนะเป็นพรรคค่ะ
โดยที่ทำให้คนกรุงเทพมนครจะสีเสื้ออะไร
จะมีความนิยมพรรคการเมืองใด จะมีอุดมการณ์ทางการเมืองใดเนี่ย
ก็จะเทมาเลือกที่คุณชัชชาติ โดยมองเรื่องของความตั้งใจ นะครับว่า
เป็นคนซึ่งเปิดตัวมานานแล้วก็เอาจริงเอาจังให้เห็นถึงว่าทำงาน

ซึ่งวิธีการคิดสองแบบนี้ให้ผมประเมิน
ผมคิดว่ามันมีครึ่งครึ่งมันไม่ได้ประเภทว่าทิ้งกันโดยเด็ดขาด

และคุณชัชชาติอยู่ในฝั่งของเสรีนิยมเนี่ย
มันก็จะมีสักรวมแล้วไม่เกิน ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของคนทั้งประเทศ
ของคนทั้งกรุงเทพนะของคนทั้งกรุงเทพ

แบ่งกับทางคุณสิทธาด้วย
ความว่าคุณชัดชาติก็เป็นส่วนผสมที่ลงตัว
ระหว่างอนุรักษ์นิยมกับเสรีนิยมพูดแบบนี้ได้ไหมคะ คือ
คือไม่ใช่ส่วนผสมที่ลงตัวคือสามารถ
คือคือคนในฝั่งของเสรีนิยมเนี่ย
คนที่ชอบเพื่อไทยชอบก้าวไกลนะ
ชอบเสรีรวมไทยสมมตินะในฝั่งนี้นะ

เขาเลือกชัชชาติอยู่แล้วหรือชัชชาติหรือวิโรจน์อยู่แล้ว
แต่ถ้าเป็นคะแนนแบบนี้แปลว่าอะไร
เขาสามารถล้วงมือเข้าไป
ทำให้คนอีกฝั่งหนึ่งเลือกเขาได้
ซึ่งปรากฏการณ์แบบนี้ไม่เคยมีในการเลือกตั้งสอสอ
เลือกตั้งสสคือฝ่ายใครฝ่ายมันอยู่ซีกฝั่งคนละฝ่ายไป
คือคนละขั้วการเมืองเนี่ยคงจะมั่นใจประมาณว่า
คุณชัชชาติเป็นอิสระจริง แล้วก็ไม่ขัดไม่เขิน
ถ้าเกิดจะลงให้คะแนนให้คุณชัดชาติอะไรประมาณอย่างนี้หรือเปล่า
ดูนิด้าโพลหน่อยนะครับผมให้ดูนิด้าโพลเพิ่มเติมหน่อย
ความจริงนิดาโพเนี่ยเขาสำรวจเอาไว้สี่ครั้งนะ
ครั้งล่าสุดก็คือเมื่อสักครู่นี้
ครั้งล่าสุด นิดาโพเนี่ยสำรวจ สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม

เพราะว่าตั้งแต่เช้าที่
ค่ะเดี๋ยวลองเปรียบเทียบให้ดูเลยค่ะพระปกเกล้าโพนิด้าโพและซุปเปอร์โพลนะคะ
ครับอย่างนั้นเดี๋ยวผมจะรายงานซุปเปอร์โพลหน่อยแล้วกัน

คุณวิโรธมาลำดับที่สองครับ
ซึ่งทิศทางไม่ได้แตกต่างกันเลยถ้าดูจากหน้าจอตอนนี้
แล้วก็ลำดับที่ สี่ ก็หมายเลข สี่ ครับ ดรเอสุชัชวีครับ สิบ
ตามมาด้วยคุณสกลที หกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นาวากาตรีสิทธา สี่จุด
คุณรสนาโตศิตกูล สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ครับ
โพลนี้นะคะอันดับที่หนึ่งไม่แตกต่างกัน
อันดับที่หนึ่งตามผลโพลสำรวจความคิดเห็นประชาชนก็คือ
คุณชัดชาติมาอันดับหนึ่งเลยแล้วก็คะแนนทิ้งห่างค่อนข้างเยอะนะคะ
อันดับสองอันดับสามอันดับสี่อาจจะสลับกันเล็กน้อยในทั้งสามโพลนี้นะคะ
แต่ตัวเลขอันดับสองอันดับสามอันดับสี่ไล่เลี่ยกันหมดเลยทั้งสามโพล ฮะ
ตัวเลขไล่เลี่ยกันตรงนี้มันมีนัยยะยังไงบ้างคะอาจารย์สมชัยคะ
คือก็เท่ากับว่าแต่ละฝ่ายเนี่ยเริ่มต้นก็คือไม่ได้ยอมกัน ไม่มีการหัวกัน
ไม่มีการยกคะแนนไทยเทคะแนนให้แก่กัน วิธีการเลือกตั้งที่บอกว่าเป็นการเลือกตั้งทางยุทธศาสตร์เนี่ย ค่ะ
ว่าคนคนนี้ดูท่าทางว่าน่าจะชนะแน่เนี่ยเทไปให้คนคนนี้ดีไหม
จะได้เกิดลักษณะการที่ว่าไปสู้กับฝ่ายตรงข้ามได้
ปรากฏการณ์แบบนี้ไม่เกิดขึ้น ถ้าเป็นแบบนี้จริงนะจะไม่เกิดขึ้นนะครับ
ตอนนี้เท่าที่ดูเนี่ยก็เท่ากับว่าไม่ว่าจะเป็นอัศวินสุชัชวีหรือสกลทีเนี่ย
ก็จะมีตัวเลขอยู่สักประมาณ สิบ สิบประมาณนั้น กันนะ ใกล้ๆ กัน ใกล้ๆกันนะครับ ค่ะใช่ค่ะประมาณแปด เปอร์เซ็นต์ สิบ เปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยค่ะอืม
ผมเอาถ้าเอาซุปเปอร์โพลขยายขึ้นมาให้ดูนะครับ ค่ะ
เอาตัวเลขเนี่ยถ้าเอาชัดชาติบวกวิโรธแล้วก็บวกสิทธาเนี่ย
ชัชชาติบวกวิโรจน์บวกสิทธานี่จะกลายเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมฮะ สี่สิบห้าบวกสิบ ห้าสิบ อ่า
นี่คือสิ่งที่ผมอธิบายไว้ตอนแรกว่ากระแสในฝ่ายของเสรีนิยมนะครับ
ผมคิดว่าจริงแล้วเนี่ย มันน่าจะอยู่สักประมาณ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
แต่ตอนนี้คือหกสิบก็เท่ากับว่าอย่างที่หนึ่งคือสามารถไปล้วงมือ
เอาในฝั่งของที่เป็นอนุรักษ์มาได้จำนวนหนึ่ง ในขณะเดียวกันนะครับอืม
หรือหกสิบดังกล่าวเนี่ยกลับกลายเป็นว่าไม่ไม่กระจายไม่กระจาย
คือหมายความว่ามาทุ่มให้กับคุณชัชชาตินะครับมากกว่า
ทั้งจริงแล้วเนี่ยผมก็ไม่คิดว่า จะจะแบ่งจะมีลักษณะการที่ให้กันขนาดนี้
เพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นไปได้นะครับว่าในฝั่งของเสรีนิยมเองเนี่ยเกิดวิธีการคิด
คือในฝั่งอนุรักษ์ไม่เกิดนะ ในฝั่งอนุรักษ์นิยมเนี่ย สู้กันเต็มที่เลย ครับ
ของใครของมันฉันไม่แบ่งฉันไม่ฉันไม่ให้เธอ นะฉันก็จะโหวตของฉัน ครับ
ฉันรักฉันฉันก็จะโหวตแบบนี้ แต่ในฝั่งของที่เป็นซีกของเสรีนิยมเนี่ย
ซึ่งจะมี สาม คนใช่ไหม นะมีคุณชัชชาติอ่ามีคุณ วิโรจน์ใช่ไหมฮะแล้วก็มีคุณสิทธา ค่ะ วิโรจน์
เกิดวิธีการคิดว่าต้องชูคนเดียว นะนี่คือหมายความว่ากลายเป็นว่าถ้าเป็นแบบนี้จริง อืม
นะนั่นก็คือการเลือกทางยุทธศาสตร์เกิดขึ้นจริงในฝั่งของเสรีนิยม
คือคือกลายเป็นว่ากลัวฝั่งนู้นเขาจะเทมาช่วยกัน ฝั่งเราเลยเทช่วยกันก่อน ค่ะ อ๋
ก็เลยกลายเป็นว่าคะแนนของทางฝั่งของคุณชัชชาติจึงโด่งขึ้นมาค่อนข้างมาก ค่ะ
แต่ต้องดูคะแนนจริงนะว่าคะแนนจริงนี้จะมีหน้าตาแบบนี้หรือไม่
หรือยังประเภทว่ายังแข่งกันยังไม่ยอมกันก้าวไกลก็ฉันก็จะลงให้ก้าวไกลอะไรอย่าง
เป็นต้นนะ ก็ต้องย้ำว่าเป็นเพียงผลโพลนะคะส่วนภาพ